เหตุสลดนะคะเมื่อสาวชาวยูกันดาค่ะตัดสินใจกระโดดคอนโดมิเนียม
ย่านสุขสวัสดิ์ลงมาจนเสียชีวิตนะคะซึ่งเพื่อนชายที่อยู่ด้วยบอกว่า
สาวคนนี้ทะเลาะกับคนที่อยู่ในโทรศัพท์ก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดลงมาค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังนำร่างของนางสาวชารอนฮูไบลานามาคูล่า
ชาวยูกันด้าขึ้นมาจากคลองแจงร้อนซึ่งติดอยู่กับคอนโดมิเนียม
แห่งหนึ่งย่านสุขสวัสดิ์เพื่อให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและตำรวจนครบาลราชบุรณะ
เข้าตรวจสอบสภาพศพและเก็บพยานวัตถุนะคะ
จากการตรวจสอบขออภัยนะคะจากการสอบปากคำในแอชลีย์แดเนียลส์ค่ะ
ครูสอนภาษาชาวอังกฤษซึ่งพักอยู่ห้องเลขที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ชั้น สิบหก ของคอนโดดังกล่าว
ทราบว่านายแอชลี่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ห้องพัก
พร้อมกับนางสาวชารอนนะคะในเวลาสองนาฬิกา
ทั้งคู่ได้นั่งเล่นภายในห้องพักก่อนที่จะมีคนติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิง
ซึ่งในการพูดคุยทางโทรศัพท์ค่ะนางสาวชารอนได้มีปากเสียงกับคนที่โทรมาด้วยนะคะ
จากนั้นจึงตัดสินใจกระโดดลงมาจากห้องพักค่ะ
ขณะที่การตรวจสอบภายในห้องพักไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดนะคะ
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะสอบสวนนายแอชลี่เพิ่มเติม
พร้อมส่งศพชนสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อที่จะสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปค่ะ